ครับสวัสดีครับ ก็

ก็ไม่เคยเห็นตัวตัวจริง
พอไปเจอที่โรงแรมก็เซ็กซี่มาก

รู้จักกันก็คือผมพยายามให้ลูกน้อง

อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าเป็นคนนี้
จริงๆวันแรกที่เจอพี่บอลเนี่ยค่ะ
ก็มันมีเหตุการณ์ที่เจอกันโดยบังเอิญก่อนค่ะ

โดยที่อุ้มก็ไม่รู้จักว่าเขาคือคือเขาคือใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเลยไหมมาพี่บอลมา

มาเลยแหม

เป็นคนที่ตามผูกดวงแล้วลักษณะราศีสิงศ์
คนราศีสิงศ์เนี่ยคือราศีของเจ้าป่าหรือสิงโต
แต่ในยามที่เขาเจอเนี่ยเขาเป็นพะโล้เหมือนหมู
เขาก็ต้องไปเฟิร์มตัวเองให้มันดูดี
เพราะเขาเป็นสิงเพื่อที่จะล่าเหยื่อ
คือนางสิงสาวเนี่ยมันก็ต้องไม่ธรรมดา
แล้วการจะเข้าหาเนี่ยเขาก็ไม่พูดพลาด
มีท่าทีให้แบบ
คล้ายกับแบบใครสักคนประสานติดต่อฟอร์มเหมือนมาพัก
เพื่อเป็นโปรโมชั่นก็ต้องหาฟอร์มเพื่อจะมาเจอ
คือมันโอ้โห เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะอย่างนี้
ในที่สุดวันที่คุณได้เจอคุณอุ้มครั้งแรก

ต้องเท้าความมาก่อนว่าจริงก่อนที่จะเจอที่โรงแรม

ถ้าเจอแบบจะขอขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพูดจบอุ้มก็เดินมาฟู้ผ่านหน้าเขาไปเลย

แล้วก็ใช่ค่ะแล้วพออุ้มมา
พอดีว่าเขาเจอเพื่อนของอุ้มซึ่งรู้จักกับเขาอีก

เขาก็ไปบอกกับเพื่อนเขาว่าพี่พี่บอกอุ้มให้หน่อยดิ

จำได้ไหมที่พี่เคยบอกเนี่ยมีพี่คนหนึ่งที่

คนขอถ่ายรูปเป็นปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

วันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกแบบจะปิ๊งสปังปิ๊งปิ๊งอะไรเลยนะ
เพราะรู้สึกว่า เขาไม่ใช่สเปคอุ้ม
ชอบขาวตี๋อะไรอย่างนี้
อ๋อพี่บอลสวัสดีค่ะแล้วเขาก็ถ่ายรูปกันไป

เมื่อกี้ยังพี่พูดกับพี่หนูแหม่มว่าผู้ชายรวยๆอะ
ถ้าอุ้มครบรวยไปนานแล้ว จีบมันอะมันไม่เอา ครับ
แต่มันยังไม่รวยอย่างนี้ด้วย ค่ะ

แนว และอะไรถึงมั่นใจว่าเป็นเขาอะไร
มันรู้สึกถูกชะตาด้วยนะคะอย่างแรก
แล้วก็คืออย่างที่บอกเวลาผู้ชายมองเรามันจะดูออก
คือเราจะดูรู้ว่าผู้ชายที่ดูเจอมาเยอะอะค่ะ
เฉพาะยิ่งคนมีตังค์ก็จะยิ่งมองเราด้วยสายตาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมีคนมาเสนอทุกรูปแบบให้หล่อนอยู่แล้ว

ถ้าดูทรงมาหนูก็รู้แล้วค่ะแค่พูดหรือแค่

หนูก็แค่หนูรู้สึกว่าการที่เป็นคนตรงชัดเจนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี

อย่างที่ อาจารย์บอกว่าผมก็เป็นคนแบบวางแผน
ก็คือขนาดมีไลน์แล้วก็ไม่ตามให้เขาไม่คุยให้เขารู้สึก รำคาญ รำคาญ
ก็แบบแค่กุ๊ดไนท์นะครับอีกสองเดือนเราค่อยเจอกัน
แล้วก็แบบ นานๆค่อยค่อยทักไปสักครั้งหนึ่ง

มาว่าไง ปลื้มค่ะปลื้ม

ดวงชะตาคุณบอลเป็นคนมีครอบครัวหรือมีแฟนหรือมีคนรัก
แต่ในห่วงเวลาจากพศนี้ไปสามปี

ไม่ว่าเขาจะมีอุ้มหรือไม่มี เขาก็ต้องเคลียร์อืม
มันเป็นเวลาของการสิ้นสุด
มันเป็นเวลาที่ ไม่ใช่ว่ามีอุ้มแล้วเขาจึงเลิกกับคนที่เป็นคู่รัก

แต่มันเป็นเวลาของการหมดบุญซึ่งกันและกัน พอดีอืม
เพราะมีดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนคู่เขา
โคจรเข้าสู่เรือนวินาศมาประมาณสามปีที่แล้ว

แล้วมันก็มาเป็นจุดทับเรือนชะตาแปลว่าจุดเปลี่ยนแปลงมันเป็น
มันเป็นจังหวะมากเลยนะแล้วมันก็ไม่ใช่เสด็จน้ำซะทีเดียว

จริงๆแล้วครับผมเอ่อมีครอบครัวมาก่อน
แต่ว่าได้เลิกกับคุณแม่ของน้องการ์ตูนซึ่ง
ตั้งแต่ตอนน้องการ์ตูนอายุประมาณขวบกว่าๆแล้วครับ
ตอนนี้น้องตอนนี้การ์ตูนอายุเท่าไหร่ละ สิบเอ็ด

เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นหนุ่มโสด

มีแฟน แต่แต่ก็ไม่ไม่ได้แบบ จดทะเบียน

มันปิดลับมันเป็นความสัมพันธ์แบบมันไม่ได้เกลอ

คุณก็เพิ่งโสดมาจริงไหมฮะตามดวงที่เขาบอก

มันเหมือนมีอะไรคาราคาซังอยู่มันเป็นรายละเอียดที่ว่า

เพราะอุ้มจะถูกทั้งกระแสสังคมที่หาว่า
ไปแย่งสามีชาวบ้านเขาซึ่ง
เรื่องนี้มันผ่านพ้นมายังลูก เรียบร้อยยัง สรุปว่ามีข่าวว่า เออ เรียบร้อยแล้วครับ

คู่สรุปมั่นไม่มั่น ราศีสิงห์เนี่ยมีราหูโคจรทับชะตาเกิดอสุรินถึงลัคนาในบาป
พระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับลักษณ์ท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสันแปลว่าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรูป
แบบเปลี่ยนหุ้นส่วนเปลี่ยนคู่ครองเปลี่ยนโอ้มันหลายอย่างนะ